ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวนะคะบอกว่า
สงสัยว่าผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดน้ำฆ่าตัวตายลงไปในแม่น้ำบางปะกง
ซึ่งกระโดดจากบริเวณท่าน้ำของวัดหลวงพ่อโสธรในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่สงสัยแบบนี้อันนี้วันวันที่เจอกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าบริเวณท่าน้ำ
เขาไปเจอกระเป๋าแบบนี้หนึ่งใบแล้วในนั้นมีจดหมาย

เขาก็เลยคิดว่าสงสัยเขียนจดหมายลาตายแล้วก็ตัวเองกระโดดน้ำไปแล้วมั้ง
เพราะหาไม่เจอจริงเจอแต่กระเป๋าแบบนี้เจอแต่จดหมายแบบนี้
สรุปวันนี้ล่าสุดยังไม่ตายนะคะ
กลับไปอยู่วัดเรียบร้อยแล้วกลับไปทำใจเพราะเธอมีความเครียดจริง
แต่คนที่ช่วยชีวิตเธอไว้คือแฟนนุ่มเพราะโทรศัพท์มาเตือนสติและเธอก็ขอโทษทุกๆคนด้วยที่ทำให้เดือดร้อนเนี่ยนะคะ
มกราคมที่ผ่านมาอันนี้ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์หน่อยนะคะ
ตอนที่เจอกระเป๋าคือวันที่หกมกราคมค่ะตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเศร้า
รับแจ้งพบกระเป๋าต้องสงสัยบริเวณท่าน้ำวัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรา
เดินทางไปตรวจสอบในกระเป๋าก็ไปเจอเศษกระดาษเขียนข้อความ
ทำนองว่าลักษณะของไม่อโหสิกรรมให้ผู้หญิงคนหนึ่ง
ตัวเองขออยู่ในแม่น้ำชั่วนิรันดร์ลักษณะคล้ายกับการเขียนจดหมายลาตายนะคะ
รวมทั้งพบบัตรประชาชนของหญิงสาวคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของกระเป๋า
ทั้งหมดนี่แหละทำให้เจ้าหน้าที่สงสัยว่าอาจเป็นการฆ่าตัวตาย
นอกจากนี้ไปถามเนรซึ่งอยู่ในวัดเนรยังบอกว่า
ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปเดินมาแถวท่าน้ำ
ลักษณะเศร้าใส่หูฟังด้วยเดินไปเดินมาไม่พูดอะไร
และแถมได้ยินเสียงอะไรตกน้ำเสียงดังมาก
และจากนั้นเนรบอกไม่เห็นผู้หญิงคนนี้อีกเลย
เจ้าหน้าที่ยิ่งสงสัยใหญ่เลยว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะคะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจโทสุพรรณพลพัก
เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซาเปิดเผยว่า
ร้อยเวรได้รับโทรศัพท์ติดต่อกับทางพ่อของหญิงสาวปริศนา
ที่คาดว่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายไปแล้ว
และพ่อแจ้งว่าตอนนี้ลูกสาวยังไม่ตายค่ะ
ส่วนกระเป๋านี้มาตรงนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวเล่าต่อนะคะ
อกจากนี้หญิงสาวคนนี้ที่หายตัวไปติดต่อมาทางแชทเฟซบุ๊ก
ติดต่อมาทางไหนทางไทยรัฐนี่แหละเพราะเรานำเสนอข่าวนะคะ
ชี้แจงแบบนี้ตามที่เป็นข่าวที่วัดหลวงพ่อโสธร
ว่ามีกระเป๋าอยู่ริมน้ำและข้าวของเครื่องใช้
ซึ่งเป็นของเธอจริงนี่เป็นข้อความที่เธอคุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
ยืนยันว่าสิ่งของนั้นกระเป๋านั้นเป็นของเธอจริง
และในวันนั้นเธอคิดจะฆ่าตัวตายจริงเพราะมีปัญหากับน้องสาว
ไม่ใช่พี่สาวและอีกหลายๆเรื่องตามข้อความที่ได้เขียนเอาไว้ในจดหมายวันนั้นจะตัดสินใจกระโดดน้ำแล้วแต่แฟนของเธอโทรศัพท์มาเตือนสติหลังจากรับโทรศัพท์แฟนแล้ว
นั่งคิดอยู่หลายรอบทบทวนดีแล้วก็เลยตัดสินใจกลับไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ปฏิบัติธรรมทำใจโดยช่วงนั้นเบลอค่ะเธอบอกเบลอ
ลืมไปว่าวางกระเป๋าไว้ริมน้ำตอนนี้ยืนยันปลอดภัยดี
แต่ยังไม่พร้อมเจอพี่เจอน้องเจอญาติ
และจะไม่ขอพบน้องสาวที่ระบุว่ามีปัญหาในจดหมายเด็ดขาดเลยนะคะ
และกราบขอโทษทางวัดหลวงพ่อโสธรด้วยที่ทำให้เดือดร้อน
เพราะว่าวันนั้นตำรวจก็เข้าไปพูดคุยกับพยานในที่เกิดเหตุ
ซึ่งส่วนมากพยานก็เป็นพระในวัด
แล้วก็เป็นน้องเนรที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายไม่ได้กระโดดน้ำ

เสียชีวิตอย่างที่หลายคนเข้าใจ